ส่วนเรื่องของกีฬาเนี่ยนะคะตอนนี้ประเทศไทยลุ้นอยู่นะคะ
เกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
โอ้โหจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเลยเหรอ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะเอาความคืบหน้าเป็นยังไงคะ
คุณวิรวิทย์ค่ะ ครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าภาพของประเทศไทยนะครับ
ที่มีโอกาสจะได้เป็นเจ้าภาพก็ตัดคู่แข่งออกไปได้อีกสองชาติครับ
ก็คือเวียดนามกับมาเลเซียนะครับทางด้านของเวียดนามเนี่ย
สาธารณูปโภคนั้นไม่เพียงพอนะครับส่วนมาเลเซียเองสถานการณ์โควิด
ก็ทำให้พวกเขานั้นก็ต้องตัดสินใจถอนตัวออกไปนะครับ
ถึงสิบห้า มิถุนายน โดยประเทศไทยเองก็แสดงความสนใจ

เพราะว่าไทยเนี่ยเหลือโปรแกรม สาม เกมครับ
ล่าสุดยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ

จะไม่ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพอย่างแน่นอนครับ
โดยในส่วนของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียยืนยันนะครับ
ว่าขณะนี้รัฐบาลต้องรับมือกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ
อีกทั้งไม่มีงบประมาณมากพอในการจัดการแข่งขัน
ส่วนเวียดนามครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าพวกเขาเองก็สนใจนะครับ

เวียดนามไม่มีสาธารณูปโภคและโรงแรมห้าดาวจำนวนห้าแห่ง

รวมถึงมีสังเวียนแข่งขันที่ได้มาตรฐานเพียงหนึ่งสนามเท่านั้น
ดังนั้นประเทศที่มีศักยภาพพอที่จะเป็นเจ้าภาพได้
ซึ่งประเทศไทยก็แสดงความสนใจตรงนี้ครับ
แล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
ครับก็รอลุ้นนะครับว่าประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพสมกับที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าครับ
ส่วนวันนี้ครับฟุตบอลไทยลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
จะลงสนามในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ทีมยังไม่จบภารกิจในลีกครับ
เกมนี้ก็คงจะต้องเน้นรัดกลุ่มไว้ก่อนครับ
พร้อมยอมรับว่านี่จะเป็นเกมที่ยากที่สุดเกมหนึ่งของฤดูกาลครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องการสามคะแนนในเกมนี้เช่นกัน
พร้อมทั้งมุ่งมั่นจะเก็บใช้ชนะในเกมนี้
และระบบการเล่นตอนนี้นะครับก็เริ่มลงตัวแล้วครับ
ฟุตบอลไทยลีกวันนี้นะครับนอกจากคู่นี้แล้วก็ยังมีแข่งขันในคู่อื่นๆนะครับ